คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องที่คุณวรพรเตือนเอาไว้
ก็คือมีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งนะครับ
ท่านถูกแมวกัด ผ่านไปแปดวันลูกชายไม่สบายใจแล้วทำไมแผลแม่เป็นแบบนี้ โอ้โหมัน
นี่แมวกัดมันมันบานปลายเลยนะคะ
เขียวช้ำม่วงและเห็นไหมว่ามีหนอง มีหนองอยู่ตรงนั้นด้วย
กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากครับมีผู้ชายคนหนึ่งเอาภาพคุณแม่ของเขาเนี่ย
คุณแม่อยู่ในโรงพยาบาลนะแล้วก็ภาพบาดแผลที่แม่ถูกแมวกัดไปโพสต์ในกลุ่มธาตุแมว
ระบุข้อความบอกว่าขออนุญาตครับอย่าว่าน้องแมวน้องหมากัดไม่อันตรายกับผู้สูงอายุนะครับ
กรณีนี้น้องโดน โดนน้องแมวกัด น้องฉีดยาแล้วนะครับ กัดปุ๊บไปหาหมอปั๊บ
ฉีดยาให้แม่ปกติผ่านมา เจ็ดแปด วันแผลตรงที่น้องกัดมีอาการเขียวช้ำตามภาพ
แล้วมีอาการปวดมากผมสงสารแม่แต่ก็แอบโมโหน้องแมวนิดนึงแต่ทำอย่างไรได้
เรารักน้องไปแล้ว วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าของโพสต์ครับคุณผู้ชมฮะ
เล่าเพิ่มเติมบอกว่าหลังจากถูกแมวกัด สามถึงสี่ วันได้แม่ปวดจังเลยแม่ปวดแม่ปวดขานะครับ
พอเขาเห็นขาแม่ปั๊บเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วรับไม่ได้แล้วเขียวช้ำมากเหลือเกิน
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลเอกชนอีกแห่ง หมอผ่าเลยผ่าอะไรอะผ่ากรีดขาเอาหนองเอาหนองออกฮะ
นี่ครับนี่ฮะตัวที่น่าจะเป็นตัวที่กัดคุณแม่ ค่ะ ครับ หมอก็กรีดเอาหนองออกนะ
ตอนนี้แม่ยังปวดขามีไข้นิดหน่อยแล้วแม่มีโรคประจำตัวมีโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
เบาหวานความดันจึงนำเรื่องนี้มาโพสต์ในโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ว่าอย่าชะล่าใจถ้าถูกสัตว์เลี้ยงของท่านกัดเนี่ยแม้แผลจะเล็กนะครับ
ส่วนสาเหตุที่แมวในบ้านเออทำไมทำไมแมวในบ้านกัดแม่คืออย่างนี้
แมวของเขาเนี่ยเห็นแมวจรอยู่นอกบ้านนะครับ
แล้วขู่กันไปฟ่อกันไปฟ่อกันมาปรากฏว่าแม่เดินถอยหลังไปชนมัน

ค่ะ เหมือนกับว่าแมวจะขู่กันเหมือนจะตีกันนะครับ
แล้วจังหวะแม่ก้าวถอยหลังกลับน้องน้องแมวเขานึกว่าแม่เป็นแมวตัวข้างนอก
เขาก็เลยกัด ขย่ำเลยครับแต่ไม่ได้ว่ากัดแบบ กัดปล่อยกัดปล่อยคือกัดแล้วขยี้อะครับ
ถ้าถูกหมาแมวกัดต้องระวังเลยนะเพราะในน้ำลายมันมีเชื้อแบคทีเรียครับ
ที่เป็นอันตรายอาจจะเกิดการติดเชื้อได้
ถ้าผิวหนังบริเวณที่ถูกกัดมีอาการปวดบวมแดงร้อน
รีบไปโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง
อย่างเช่นผู้สูงอายุครับที่มีโรคประจำตัวเบาหวานอะไรแบบนี้
ถ้าถูกกัดนะเดี๋ยวจะติดเชื้อรุนแรงได้ง่ายกว่าในกรณีอื่นๆครับ ค่ะ